ก่อนเราจะไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการประชุมนะครับเนื้อหาของการประชุมผู้นำเอเปก
เราไปดูเรื่องความเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมกันก่อนที่มีการประทะกับตำรวจควบคุมฝูงชน
เกิดเสียงดังคล้ายปืนขณะนะครับปะทะระหว่างมวลชนกับเจ้าหน้าที่ที่ถนนดินสอ
ด้านแกนนำมวลชนนะครับยืนยันว่ามีการใช้กระสุนยางยิงใส่ประชาชน
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นสื่อมวลชนด้วยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงที่เกิดการประทะ
บริเวณถนนดินสอใกล้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ ซึ่งระหว่างนั้นเกิดเสียงดังคล้ายปืนดังขึ้นหลายนัด
คุณผู้ชมคงได้ยินไปแล้ว ท่ามกลางเสียงร้องตกใจของชาวบ้านและสื่อมวลชนครับ
ต้องรีบหลบการปะทะกลัวจะถูกลุกหลง
แต่ในที่สุดครับเกิดการปะทะกันวุ่นวายเมื่อมวลชนมาประจันหน้ากับเจ้าหน้าที่
แล้วมีการตั้งเตาไฟครับขับจุดไฟ แม่ตั้งกระทะ ผัดพริกแห้งครับคุณผู้ชมครับ
บ้านไหนทำกับข้าวจะรู้ว่ามันฉุนแค่ไหน
คือกลุ่มมวลชนก็ตั้งใจเนี่ยฮะ จะรบกวนเจ้าหน้าที่เหล่า
มีการสาดพิษร้อนใส่เข้าไปในแนวของเจ้าหน้าที่ด้วย
ซึ่งกลุ่มแนวร่วมนะครับได้ใช้เชือกลากรถตำรวจออกจากแนวกั้นเพื่อเปิดทางครับ
ซึ่งช่วงนี้แหละครับทำให้เกิดการปะทะที่รุนแรงขึ้น
ตามรายงานข่าวนะครับอย่างที่รายงานไปช่วงต้น
มีการจับกลุ่มแนวร่วมผู้ชุมนุมบางส่วนไปดำเนินคดี
เหตุการณ์ชุลมุนดังกล่าวนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บบางส่วน
โดยนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์แพทย์อาสาระบุว่า
มีประชาชนได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยสามคนได้แก่ผู้ชุมนุมสองคน
ซึ่งผู้ชุมนุมที่อยู่ในพื้นที่ชุมนุมคนหนึ่งนะครับ
ถูกกระสุนยางได้รับบาดเจ็บครับ
คุณผู้ชมครับหลังการประทะฝ่ายผู้ชุมนุมและตำรวจ

ผู้ได้รับบาดเจ็บกำลังประถมพยาบาลกันอยู่ครับ
ผู้ชุมนุมกับตำรวจต่างถอยร่นไปอยู่

ประถมพยาบาลและรับตัวผู้ได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อนะครับว่าเป็นคนไหนบ้าง
ทีมข่าวได้รับรายงานถึงผู้บาดเจ็บบางส่วนนะครับ
พบว่ามีแผลเลือดไหลอาบใบหน้าคาดว่าถูกเศษแก้ว
หรือว่าวัตถุมีคมบาด
ขณะเดียวกันพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง นอนหมดสติครับ
อยู่กลางจุดประทะซึ่งชุดควบคุมฝูงชนนี่ครับได้เข้าไปประถมพยาบาล
นางสาวมายหรือนางสาวพัสราวลีธนกิจวิบูลผล
แนวร่วมกลุ่มราศดรนะครับวิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่
ว่าทำไมถึงใช้วิธีการสลายการชุมนุมจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ทั้งที่เป็นกิจกรรมเรียกร้องในประเด็นทรัพยากร
ตำรวจต้องให้คำตอบถึงการใช้กระสุนยางที่ยิงใส่ประชาชนมือเปล่าครับ
บัญชาไม่สามารถที่จะควบคุมลูกน้องตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ เราเรียกร้อง ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ออกมารับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองทำ เราเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาตอบคำถามว่ากระสุนยางที่เกิดขึ้นในตอนแรกเริ่มยิงก่อนนั้น เพราะอะไร เพราะอะไรถึงใช้กระสุนยางกับประชาชน
อย่างไรก็ตามนะครับแก่นำและแนวร่วมจะปักหลักอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
เพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยมวลชนนะครับซึ่งถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวไป
ขณะเกิดการประทะ เบื้องต้นมีรายงานว่าประมาณสิบคนได้
ส่วนตำรวจได้วางแนวกั้นเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับแล้วก็สับเปลี่ยนกำลังอยู่ด้านหลัง
เพื่อวางมาตรการต่อไปครับ
นั่นคือเหตุการณ์ในวันนี้นะคะที่บริเวณถนนดินสอใกล้อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ